ล้อมจับโจรสไปเดอร์ปีนเสาไฟตัดสายเคเบิล

เป็นพฤติกรรมที่คือน่าเกลียดเพราะอะไรรู้ไหม

แล้วปีนกันให้เห็นจัดเลยคุณผู้ชมครับ

บอลโทรดิ
มา มาด้วยกัน
โอ้โห

คือพอเขาเรียกอะไรอะ

คนร้ายมันก็นั่นฮะมันก็ไป
ตามหลังคาบ้านนี้บ้านนี้มันเป็นอาคารพาณิชย์แบบติด
มันก็เดินเดินเชื่อมกันนะเนาะ
โอ้โหเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าร้านข้าวต้มแห่งหนึ่ง
ริมถนน ริมถนนท่าดินแดงย่านคลองศาลกรุงเทพมหานคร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

สุดแล้วทำไงเดินมาที่เสาไฟ
โอ้โหถ้าไม่มืออาชีพทำไม่ได้อะดูลักษณะการปีนเนี่ยนี่
ไม่มีเหล็กเสียบแบบว่าเวลาช่างไฟเขาขึ้นนะ
อีกคนเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์นะครับวนกลับมาที่ฝั่งตรงข้าม

ชาวบ้านเริ่มเห็นผิดสังเกตแล้วก็ออกมาดูกัน
ทำให้คนร้ายไหวตัวครับวิ่งหนีกัน
คนร้ายบนระเบียงมันก็ไปอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่
ชาวบ้านก็วิ่งตามไปครับก็ถูกรถจักรยานยนต์ของคนร้าย พุ่ง ชนนะ เออวีโอรู้
อย่างจังเลยนะได้รับบาดเจ็บไปสองคนด้วย
คนร้ายแก๊งนี้มีสี่คนคุณผู้ชมทำงานกันเป็นทีมทำยังไงบ้างระเบิด
จะเล่าให้ฟังชายสามหญิงหนึ่งแบ่งหน้าที่กัน
ตัดสายเคเบิลคนหนึ่งขี่รถจักรยายนคนหนึ่ง
แล้วผู้ชายกับผู้หญิงยืนรออยู่ป้ายรถเมย์ทำอะไรอะ
คาดว่าน่าจะดูต้นทาง คอยดูต้นทางนะครับ
ในเอนามสมมุติอายุ ยี่สิบสอง ปีพลเมืองดีที่ช่วยล้อมจับคนร้ายเอาไว้ได้เนี่ย
พี่เขาเจ็บที่แขนกับขาขวานะเล่าบอกว่า
ก็เนี่ยคุณยายจะออกไปตลาดไปซื้อของก็มาบอกว่านู่น
ยายเห็นคนร้ายอยู่ที่ระเบียงชั้นสองนะก็ออกไปดูครับ
เห็นผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่งนะฮะรออยู่ข้างล่าง
แล้วอีกคนเนี่ยปีนระเบียงเข้าไปตัดสายเคเบิล
พอถูกจับได้ทั้งสามคนแยกย้ายกันหนีครับส่วนคนที่อยู่บนระเบียงก็รีบลงมา
เขากับแฟนก็ถูกรถจักรยายนพุ่งชนด้วย
ว่าคนร้ายแก๊งนี้น่าจะเคยมาตัดสายเคเบิลไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้วครับ
ครั้งนั้นตำรวจจับตัวได้แต่ไม่มีเจ้าทุกข์ไง
พอไม่มีเจ้าทุกข์ไปแจ้งความนะครับเป็นผู้เสียหาย
ตำรวจก็ต้องปล่อยตัวมันคงย่ามใจ
มันคงย่ามใจกลับมาก่อเหตุอีกครับเรียกร้องให้ตำรวจจับตัวมาดำเนินคดี
เพื่อไม่ให้ก่อเหตุอีกเพราะว่าพี่คนนี้เขาไปแจ้งความ
เอาฝากด้วยนะตำรวจสนสมเด็จเจ้าพระยา
ถ้าปล่อยให้คนร้ายปีนเสาไฟริมถนนสว่างแบบนี้
น่าเกลียดครับน่าเกลียดจริง
ผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรค่ะมันน่าลันทศไหมกรุงเทพมหานครเนี่ย
แล้วไหนจะไปฉี่ลงต้นไม้ด้วยนะ โอ้โห